การทำบุญศาสตร์ภาคใต้เรียกว่าบุญเดือนสิบและประเพณีศาสตร์บุญเดือนสิบของชาวใต้นี้เริ่มขึ้นในวันรับตายายตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ
ถือว่าเป็นวันที่ยมบาลปล่อยญาติผู้ล่วงลับที่เรียกว่าเปรตขึ้นมาจากนรก
ในวันนี้มีการประกอบพิธีจัดสำรับอาหารไปถวายพระเรียกว่าวันมรับเล็ก
สำหรับวันมรับใหญ่เป็นการทำพิธีในวันแรม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ำเดือนสิบ
วันแรกคือวันจ่ายเป็นการจัดหาสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเพื่อมาจัดหรับหรือสำรับ
วันที่สองเป็นวันจัดหรับ โดยใช้กระบุงทรงเตี้ยๆสานด้วยตอกไม้ไผ่หรือภาชนะอื่นๆ
เพื่อจัดข้าวสารปลาเค็มพริกกะปิน้ำตาลและของใช้ต่างๆไปวัด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย